ล่าสุดค่ะเขาออกมาอัปเดตเรื่องธุรกิจครอบครัวธุรกิจตัวใหม่
น้องบิลีฟส่วนว่าจะมีทายาทคนที่สองหรือเปล่าไปถามเขาเองค่ะ นี่ก็ออกอาการเป็นปลื้มแบบสุดๆค่ะ
สำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีตั๊กบริบูรณ
ที่ได้เลิกดีเปิดตัวธุรกิจเสื้อผ้าเด็ก
ที่ได้แรงบันดาลใจและได้ใช้ชื่อตามชื่อลูกสาวแก้วตาดวงใจอย่างน้องบิลีฟ
ซึ่งภรรยาสาวเอลซี่ตันนะคะก็เป็นคนดูแลธุรกิจเองทุกอย่าง
ส่วนนักแสดงหนุ่มเป็นแผนกจ่ายเงินลงทุนซึ่งเจ้าตัวเนี่ยไม่ขอเปิดเผยจำนวนเงิน
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะยังแย้มถึงแพลนปั๊มลูกคนที่สองด้วยว่าอาจจะไม่มีแล้วนะ
เพราะว่าภรรยาสาวอยากมีแค่น้องบิลีฟคนเดียวค่ะ
ก่อนจะเล่าถึงพัฒนาการของน้องบิลีฟในวัยหนึ่งขวบสามเดือน
ว่าตอนนี้ค่อนข้างจะซุกสนเลยทีเดียวแต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ส่วนแววเข้าวงการตามคุณพ่อนั้นนะคะ
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลูกในอนาคต
ก่อนจะบอกด้วยว่าอีกสักสี่เดือนทายาทตัวน้อยจะเข้าเรียนเตรียมอนุบาลแล้วล่ะค่ะ
ออกแบบชุดเลยฮะก็คือนี่เลยฮะคุณเอลซี่เลยฮะ

ผม ใช่ฮะของผม ออกเงินอย่างเดียวครับชัดเจนฮะออกเงินอย่างเดียว

ฮะ ลิดลิดครับผม มีเวลาปั๊มลูกเลยฮะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้นะฮะ
ต้องถามสุดสวยแล้วนะฮะว่าเขาจะยอมให้ผมนั้นปั๊มหรือเปล่านะฮะ
อยากมี คนเดียวอยากมีคนเดียว ให้เขาเลิกกับแฟนค่ะ แล้วพี่ต๊อกอยากมีคนเดียวป่ะคะ เออ ครับ ทำไมฮะมีคนเดียว อืม

ใช่ฮะแต่ ว่าคือแฟนผมเขาเหนื่อยมากฮะเขาอย่างนี้ยอมไหมคะ หรือว่าต้อง
แล้วก็ต้องมาดูแลเสื้อผ้าด้วยครับผม

ถ้าเกิดน้องโตขึ้นมาผมจะไม่บีบบังคับ
ให้น้องเขาเลือกเองอีกสี่เดือนฮะเตรียมอนุบาลครับผมใช่ครับ
เห็นคุณตั๊กเขาเป็นคนตลกแต่เวลาจริงจังเขาก็จริงจัง

เครียดเลยอะลูกจะเข้าอนุบาลแล้วไงสรุปภรรยาเขาชื่ออะไรนะ
เอลซี่ลูกชื่อบิลีฟ
ต้องห้ามไหมคะ พักนะ ต้องห้ามสิ คุณจะปล่อยให้ฉันเต้นอยู่คนเดียว
กันที่ข่าวต่อไปน่าจะเจริญหูเจริญตากว่านะคะ